เรื่องลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยก็มีให้ได้เห็นกันเยอะแต่ไอ้ลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ขโมยขโจรมันย่ามใจไปขโมยของที่มันใหญ่กว่าเดิม ใช่
ที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดมหาสารมหาสารคามนะครับมีโจรเนี่ยไปลักเล็กขโมยน้อยในร้านสะดวกซื้ออาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายตำรวจก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็ตามจับจนได้ครับ
ดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในปั๊มสาขาตรงข้ามเรือนจำจังหวัดมหาสารคามครับ
หลังจากนั้นครับ ชายคนในภาพเนี่ยก็เดินมาพร้อมกับของที่หยิบขึ้นมา จากชั้นวางของ แล้ว เอาใส่กระเป๋าเลย

นี่ยังไม่ทันจะจ่ายตังค์เลย ใส่กระเป๋าแล้วก็หลบหนีหายไปเลย ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ทำงานเร็วครับหลังจากเกิดเหตุสามารถตามจับบุคคลในภาพได้
ทราบชื่อฮะชื่อนายมงคลนั่นเอง
เขาได้ยอมรับสารภาพเลยนะว่าเป็นบุคคลในภาพนั่นแหละ
แล้วก็ก่อเหตุลักษัพในร้านสะดวกซื้อจริง
และไม่ได้ก่อเหตุแค่ครั้งเดียว

ที่แรกคือร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มสาขาเรือนจำจังหวัดมหาสารคามที่เห็นไปนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
วันนั้นเขาบอกว่าเขาได้ไปก็คือยาบำรุงร่างกาย

อืมอ่าเห็นเมื่อกี้นะครับ
และที่ที่สองก็คือร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มสาขาหน้าศูนย์หอพักตักศิลา
ถนนถีนานนท์ ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนก็ย้อนไปหน่อยเนาะ
ก็ได้ทรัพย์สินไปวันนั้นเนี่ยได้โฟมล้างหน้าไปหนึ่งหลอด
กับลูกอมรสเปเปอร์มิ้นห้าชิ้น

ไอ้ที่ขโมยเมื่อวันที่ยี่สิบคือ
เอาอย่างที่บอกมันลักเล็กขโมยน้อยจริง
แต่ภาพจับไว้ได้แล้วตำรวจเองเขาก็ไม่ได้ปล่อยนะ
ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคดีเล็กลักเล็กขโมยน้อยเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้มีค่ามากอะไร
ก็ตามจับตัวมาจนได้เพราะทำแบบนี้เนี่ย
เพื่อเป็นการสกัดกั้นไม่ให้โจรที่เขาขโมยของเล็กน้อย
มันได้ใจเดี๋ยวไปขโมยของใหญ่กว่านี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
คือรักและขโมยน้องต่อให้น้อยขนาดไหนก็ผิดนะคุณจริง